ต่อไปนี้นำมาเป็นเรื่องของการเตือนสุภาพสตรีนะครับ
เพราะว่ามิจฉาชีพขโมยขโจรเยอะเหมือนกันนะครับ
ลานจอดรถของห้างสรรพสินค้าก็ไม่เว้นนะครับ
จะไปไหนคนเดียวต้องระวังให้ดีคุณผู้ชมครับ

ถูกคนร้ายทำร้ายร่างกายครับ
ลานจอดรถของเทสโกโลตัสพระรามสี่คุณผู้ชม
ทางด้านของรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ก็สั่งให้ชุดสืบสวนเร่งลากคนร้ายจากภาพของกล้องวงจรปิดนะครับ
เชื่อมั่นว่าจะจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้เร็วนี้ครับ
ติดตามเรื่องราวนี้ก็มีการแชร์กันในโลกออนไลน์
ค่อนข้างเยอะเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
จากกรณีที่สังคมออนไลน์มีการแชร์ภาพเหตุการณ์หญิงสาวคนหนึ่ง
ถูกคนร้ายทำร้ายร่างกายที่ลานจอดรถของห้างสรรพสินค้า

ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณใบหน้านะครับจากภาพที่เห็น
โดยคาดว่าคนร้ายหวังจะชิงทรัพย์
วันนี้ตำรวจสถานีตำรวจนครบานทองหล่อยังคงอยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบห้างสรรพสินค้าเพิ่มเติม
เนื่องจากว่ากล้องที่คาดว่าจะสามารถบันทึกภาพขณะที่ก่อเหตุได้
เป็นกล้องที่มีลักษณะหมุนในการบันทึกภาพ
กฏนั้นยังไม่ละเอียดมากพอนะครับส่วนการเข้าให้ปากคำของผู้เสียหายในเบื้องต้นนั้นยังมีข้อมูลไม่มากพอในการจะออกสเก็ตภาพใบหน้าของบุคคลต้องสงสัยหรือคนร้ายได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามคุณผู้ชม
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีแล้วก็หาบ่อแสของคนร้ายเพิ่มเติมต่อไป
ทางด้านของพลตำรวจโทสานิตมหาธาวรรักษาราชการ
แทนผู้บัญชาการตำรวจนครบานเปิดเผยนะครับว่า
ขณะนี้ได้มีการสั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวน
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาบ่อแสของคนร้าย
รวมไปถึงไล่กล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
และก็เส้นทางหลบหนี ว่ามีภาพของคนร้ายหรือไม่
แล้วก็เชื่อว่าจะได้ตัวคนร้ายอีกไม่นานนี้ครับ
และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่า
เป็นความบกพร่องของทางห้างหรือไม่
เพราะว่าต้องไปรอผลการตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียด
ตามมาตรการรักษาความปลอดภัยของห้างก่อนนะครับ
อย่างไรก็ตามหลังจากนี้จะมีการเรียกผู้ประกอบการของห้างนั้นไป
ร่วมกันหามาตรการเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการขอความร่วมมือกับทางห้าง
ในการติดกล้องวงจรปิดแล้วก็เพิ่มไฟฟ้าส่องสว่าง
เนื่องจากว่าแต่ละครั้งที่เกิดเหตุนั้นกล้องวงจรปิดก็มักจะเสีย
แล้วก็ใช้งานไม่ได้จึงไม่สามารถเก็บภาพของคนร้ายได้
จึงทำให้บ่อแสของคนร้ายนั้นหาได้ยากครับ
ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นแล้วต่อจากนี้ไปอาจจะต้องมีการกำหนด
หรือว่ามาตรการบังคับอย่างจริงจังกับผู้ประกอบการต่อไปครับ
เหตุการณ์นี้ก็เกิดกับสุภาพสตรีใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับ

ต่อไปนี้จะไปไหนต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีด้วยนะครับ